อีกหนึ่งความเชื่อของเขาที่เราจะพาไปดูคือเรื่องของรักแท้
ไม่มีวันตายของอดีตในทหารคนหนึ่ง
เขายืนยันมั่นเหมาะเลยว่าเขาจะเก็บศพของภรรยาสุดที่รักไว้อยู่ร่วมกัน
จนวันที่เขาเสียชีวิตเลย
เรื่องราวความรักเหนือความตายแบบนี้เป็นยังไงติดตามชมกันค่ะ
คุณผู้ชมพากันมาที่บ้านเลขที่ สองสามสามทับสามหก นะคะ อยู่ที่หมู่สิบ ตำบลดอนตะโก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เป็นบ้านของพันเอกไพรวันเอี่ยมขนาอดีตในทหาร
เขาคุณเห็นไหมเขาจะเนรมิตมุมหนึ่งของบ้านของเขาเป็นสวนจัดตกแต่งสวยงามไปด้วยดอกมงดอกไม้
เพื่ออะไรคะเก็บร่างของภรรยาสุดที่รัก
ก็คือนางสะสิวิมลเอี่ยมคณาที่เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็ง
จะมีภาพมีมุมต่างตกแต่งสวยงาม
พันเอกไพรวันนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเก็บร่างของภรรยาเอาไว้ที่บ้านมาเกือบหนึ่งปีแล้วนะ
สาเหตุหลักที่ยังต้องเก็บร่างของภรรยาไว้ก็เพราะว่า ตัวเขาเชื่อว่าภรรยายังอยู่กับเขา